คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะที่จังหวัดพัทธลุง
แม้ว่าตอนนี้หลายพื้นที่ของจังหวัดพัทธลุง
สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายลงแล้วล่ะ
แต่ว่าบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเลสาบสงขลา
อำเภอเขาชัยสนระดับน้ำก็ยังคงทรงตัวอยู่นะคะ
ชาวบ้านบางส่วนเองก็ต้องอบพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดพัทธลุงเชิญค่ะ
แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพัทลุงหลายพื้นที่จะคลี่คลายแล้วนะคะ
แต่ยังมีที่อำเภอเขาชัยสนซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ติดกับริมทะเลสาบสงขลา
ยังคงอยู่ในระดับทรงตัวค่ะ
คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนถึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ
พื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่และหมู่ห้า
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดทะเลสาบสงขลา
พื้นที่แห่งนี้ค่ะมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือน
ประกอบกับมีมวลน้ำจากพื้นที่ต่างๆในจังหวัดไหลลงมาสมทบ
ทำให้มีน้ำเอ่อท่วมสูงร่วมหนึ่งเมตรค่ะ
นายพินโยขวัญแซ่งนายกเทศมนตรีตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนบอกว่า
ช่วงนี้น้ำทะเลหนุนสูง คาดว่าทั้งสี่หมู่บ้านจะถูกน้ำท่วมขังนานร่วมหนึ่งเดือน
และจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่น้ำจะคลี่คลายค่ะ สุดท้ายสุดท้ายของจังหวัดด้วย ยืนยันได้เลยว่าเป็นที่สุดท้ายของจังหวัดไม่ใช่ของอำเภอ ถ้าแห้งปกตินี่ไม่ต่ำกว่าเดือน แต่ว่าถ้าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายเนี่ยก็ผมว่าเนี่ยถ้าฝนหยุดตกเนี่ยไม่ต่ำกว่า

ขณะที่บางส่วนได้ไปอาศัยบริเวณศาลากลางหมู่บ้านค่ะ
หลังทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่า
บ้านเรือนชาวบ้านถูกน้ำขังเสียหาย
โดยชาวบ้านไม่สามารถออกหาปลาได้นานร่วมหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ขณะที่พืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะสวนปาล์มน้ำมัน
ก็ถูกน้ำท่วมขังเสียหายเช่นกัน
ขณะที่ทางวัดเขียนบางแก้วมีน้ำเอ่อท่วมถนนทางเข้าวัด

โดยเฉพาะกุฏิพระภิกษุสงฆ์และศาลา
ส่งผลให้พระสงฆ์และสามเณรเดือดร้อนนะคะ
ขณะที่พลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
พร้อมคณะนำถุงอย่างชีพข้าวสารอาหารแห้งและข้าวกล่อง
แจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ในพื้นที่บ้านหัวป่าเขียว ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน
จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครอบครัว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะ
ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวมีสภาพน้ำท่วมขัง
เนื่องจากเป็นจุดรองรับน้ำจากเทือกเขาบรรทัด
บวกกับน้ำทะเลหนุนทำให้มีน้ำสูงเฉลี่ยหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ขณะที่ทางโรงพยาบาลควนขนุนร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนขนุน
ได้ตระเวนจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการช่วยเหลือ
และตรวจสุขภาพชาวบ้านที่ประสบภัยในพื้นที่ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านจะป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ ปวดเมื่อยและน้ำกัดเท้าค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามคนแล้วนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งออกตามหาแล้วค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดพัทลุงค่ะ